บอกว่าถนนเพิ่งจะสร้างเสร็จได้เพียงห้าเดือนเท่านั้น
แต่ว่าซุดตัวแล้วมาทำให้บ้านของชาวบ้าน
ซุดตัวพังไปด้วยคุณ และคนที่อยู่ เสาเสานี่ก็เอ็นใช่ไหมคะเนี่ย
ในบ้านที่มันซุดเนี่ยเพราะถนนมันดึงเนี่ยนะครับโอ้โหต้องหนีตายออกมาจากบ้าน
คุณเขาบอกแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาหน่อยตรวจสอบแก้ไขหน่อย

ของหมู่บ้านบ้านเรียบคลองทัพยาวชุมชนบ้านคลองมอน
ข้างวัดใหม่ปากคลองมอนหมู่ที่เจ็ดตำบลศรีษะจราเข้น้อย
อำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
เขาบอกว่าซุดตัวลึกลงไปกว่าสองเมตร
พังเสียหายเป็นระยะทางกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
ก็แน่นอนส่งผลให้ท่อน้ำปลาปลามันแตก
ดินเลนในพื้นถนนทะลักลงไปอยู่ในคลอง
แล้วก็มีน้ำท่วมขังมันสูงอยู่นะฮะ
ชาวบ้านก็ต้องนำเครื่องสูบน้ำมาเร่งสูบออก
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการซุดตัวไปมากกว่านี้
แต่จริงก่อนที่จะ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบออก
มีเด็กนะคุณเขาก็คิดว่าเป็นแหล่งน้ำใหม่

พ่อแม่ก็ต้องบอกอ้าวขึ้นจากน้ำเลยลูก
เดี๋ยวจะสูบน้ำออกนะฮะป้องกันการซุดตัวลงไปนะครับ
ก็นี่แหละฮะเขาบอกว่าดูสิ
จะสร้างมาได้ไม่นานแต่ปรากฏว่าซุดตัวขนาดนี้
ขณะที่ชาวบ้านบางคนที่เล่านาทีหนีตายออกจากบ้านนะฮะ
โดยนายชาญกลั่นบางแก้วเล่านาทีหนีตาย
บอกว่าขณะที่ตัวเขาเองและครอบครัวเนี่ย
พักอาศัยในบ้านมีอยู่ด้วยกันห้าชีวิต

ได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงปูนที่บ้าน
มันลั่นหลายรอบแล้วนะฮะ
และเมื่อหันไปมองรอบบ้านสำรวจรอบบ้าน
ปรากฏว่าโอ้โหมีแต่รอยแตกร้าวตามกำแพงไปหมดเลย

ก็เลยพากันวิ่งหนีตายออกจากบ้านนะครับ
ตกใจหนักไปกว่านั้นออกจากบ้านปุ๊บคุณ
ถนนหน้าบ้านกำลังซุดพังและกำลังยุบตัว
วิ่งหนีจากถนนที่มันกำลังยุบตัวอีก

ใช่เหมือนหนีตายเต็มที่เลย
เขาบอกว่าจนถึงขณะนี้ไม่กล้ากลับเข้าบ้าน
เพราะสภาพดู ถนนข้างบ้าน มันซุดไปหมดแล้วบ้านเอียงแล้ว

ต้องกันพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนแหละนะครับ
ขณะที่คุณป้าอีกท่านหนึ่งคุณป้าฟองนวลกลั่นบางแก้ว
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้
ขณะที่คุณป้าเองนั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงบ้านลั่นหลายครั้งนะครับ
สามีก็รีบเดินออกมาดูพบว่าท่อส่งน้ำปลาปลามันแตก
พื้นถนนเกิดการซุดตัวก่อน
สามีก็เลยรีบถอยรถเก๋งออกมา ออกมาจากบ้าน
ใต้ท้องรถเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่า
มันติดกับพื้นที่กำลังซุดอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านที่เห็นก็รีบมาช่วยกัน

หลังจากนั้นพื้นถนนซุดตัวลงโคร่มทันทีเลยนะฮะ
ลักขึ้นมามีน้ำทะลักขึ้นมาเต็มไปหมด
จากถนนกลายเป็นคลองอีกสายหนึ่งแล้วนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องถามผู้นำหมู่บ้านฮะผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่สุเทพสุขปรังผู้ใหญ่บ้านหมู่๗
ก็เปิดเผยว่าถนนสายนี้เพิ่งก่อสร้างเอง

แต่ปรากฏว่าเท่าที่ดูเนี่ย

มีการเทปูนหนาถึงประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ทำให้มันมีน้ำหนักค่อนข้างมากของปูนเนี่ยนะ

ถนนเรียบคลองต้องสร้างด้วยหลักวิศวกรรมจริงนะคุณ
ถูกต้องค่ะแล้วจริงมันต้องมีเสาเข็มเพื่อเพิ่มความแข็งแรง
ครับแล้วพอเรียบคลองแบบนี้น้ำในคลองมันลดน้อยลง
ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนนะฮะ
ดินที่บริเวณหน้าวัดที่ติดกับคลอง
ก็ได้มีการยุบตัวจนดึงสาราวัดพังเสียหายไปแล้วสองรอบ
บตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตั้งงบประมาณกว่า ยี่สิบเก้า ล้านบาท
สร้างเขื่อนเสาเข็มกันการสไลด์ของดินชั้นล่าง
แต่ยังไม่ทันที่จะได้สร้างเลยคุณ
ก็มาเกิดเหตุการณ์รอบนี้ซะก่อนนะครับ
ทางด้านของปลัดอำเภอบางเสาธงนะฮะปลัดนวลจันทร์โพวิจิตรปลัดผู้หญิงนะฮะ

และทางจังหวัดจะเร่งหาทางช่วยเหลือแก้ไขสิ่งต่างให้กับชาวบ้านต่อไปนะ

แล้วก็เอาชาวบ้านไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน
ทีนี้จะเยียวยาชดเชยฟื้นฟูกันยังไง
ก็ต้องว่ากันไปรวมถึงการสร้างถนนใหม่อีก
ใช่ค่ะคราวนี้ต้องทำให้มั่นคงแข็งแรงนะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
หลายคนบอกนี่ภาษีประชาชนไปละรอบนึงเดี๋ยวต้องมาสร้างอีก